ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมีน ความรัก คนโสดยังคงมีความสนุกกับรักแบบหลบๆซ่อนๆ
จะมีคนต่างเพศมาผัวพันเชิงชู้สาวถึงขนาดหลงไหล
คนมีคู่หงุดหงิดง่ายน่าเบื่อเพราะอาจป่วยไข้
ชีวิตคู่ของท่านจึงไม่สงบสุขไม่ราบรื่น
สุขภาพระวังอาการที่เกิดจากธาตุลม
อย่าฝืนทำกิจกรรมใดถ้ารู้สึกจะเป็นลม
เดินทางเป็นหมู่คณะไม่ค่อยปลอดภัยหรือไม่ได้รับความสะดวก
และอาจถูกทำร้ายโดยเข้าใจผิดหรือลูกหลง
จะได้รับบาดเจ็บบริเวณเท้า ข้อเท้าถึงน่อง การเงินมีโอกาสสูงที่จะต้องจ่ายเงินที่มีอยู่ก้อนใหญ่ หรือนำเงินออมที่เก็บไว้มาซื้ออสัง
หาริมทรัพย์หรือของถูกใจราคาแพงบางอย่างมีแนวโน้มที่จะต้องไปเป็นลูกหนี้ในระยะยาว
การงานทำให้มีการเดินทางจะมีความสำเร็จดี
จะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากเพื่อนและผู้ใกล้ชิด
ศัตรูคู่แข่งที่ท่านมีอยู่จะพ่ายแพ้
งานด้านใช้สมองจะให้ผลดีกว่างานด้านใช้กำลังแรงงาน
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์